คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่ฉะเชิงเซาค่ะ
เทคโนกับเด็กเทคนิคตีกัน
คือทางฝั่งเด็กเทคโนมากันสามคนค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
มาหาเรื่องคู่อริแต่ไปหาเรื่องถึงหน้าวิทยาลัยเขาเลยนะ
ไปถึงถิ่นเขาแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นล่ะคะ
กลายเป็นโดนเจ้าถิ่นนับสิบคนโอ้โหรุมยำตะลุมบอลเละเลย

นี่ค่ะหน้าร้านชาบู ริมถนนใส่กันแบบนี้
หมวกกันน็อกก่อนหินเครื่องคว่างกันกระจายค่ะ
คลิปนี้นะคะผู้จัดการร้านหอมชาบู
หน้าวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซาถ่ายเอาไว้นะคะ

นักเรียนช่างเป็นสิบคนเลยค่ะ
ก็ไล่ต่อยกับนักเรียนวิทยาลัยเทคโน
คือเทคโนกับเทคนิคทะเลาะวิวาดกัน

ฝั่งเทคนิคเนี่ยเขาเป็นเจ้าถิ่นเขามีกันเป็นสิบเลยนะคะ
รุมต่อยกันเครื่องก้อนหินทุ่มอิดบล็อกใส่กัน
คือทางร้านชาบูเขาก็กลัวจะโดนลูกหลงเนอะ

ผู้จัดการร้านค่ะนางสาววิพาพรอายุยี่สิบหกปีบอกว่า
เชื่อไหมว่าตั้งแต่เปิดร้านตรงนี้
เด็กช่างกลตีกันทุกวัน
ทุกวันหน้าร้านแบบโอ้โห
อยากให้เจ้าหน้าที่มาดูให้หน่อยมันเดือดร้อนชาวบ้านจริงๆค่ะ มีมอไซค์มาสามคันมาจอดอยู่ข้างร้านก่อน แล้วก็มีอีกประมาณสิบกว่าคนวิ่งมา แต่สามคนเนี่ยเหมือนกับว่าทำนองว่ามาจอดรถแล้วเหมือนหาของเอาแบบประมาณนั้นนะพี่แล้วก็เฟี้ยงไปเฟี้ยงมาแล้วก็ต่อยกันอยู่หน้าร้าน หินค่ะหินหมวกกันน็อกแล้วก็เก้าอี้ของร้านข้างๆ เขาอะไรเฟี้ยงกัน

เพื่อนนำส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
หลังจากนั้นกลุ่มเทคโนที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็พาเพื่อนไปรักษาที่โรงพยาบาลเดียวกัน
เป็นสูตรเดิมแพทเทิร์นเดิมอะพี่อุ๋ยดูสิ

เจ้าหน้าที่เขากังวลนะกลัวจะไปตีกันอีกนะ

จากการสอบถามคนที่ได้รับบาดเจ็บเขาเล่าว่า
จุดเริ่มต้นก็คือมีเหตุไล่ตีกันที่บริเวณสถานีขนส่ง
มีคนเห็นเหตุการณ์โทรแจ้งตำรวจ

จากนั้นตามไปเอาคืน
กลุ่มนักเรียนเทคโนไปกันสามคน
ขี่ผ่านหน้าวิทยาลัยเทคนิค

ก็เจอเด็กเทคนิคอยู่คนเดียว

แต่แหมมันถิ่นเขาอะถิ่นของเด็กเทคนิคเขาอะ
เทคนิคร่วมสาบันเห็นเข้าเลยไปช่วย
ไปช่วยกันเป็นสิบเลยเลยกลายเป็นสิบต่อสาม
ทีนี้ค่ะกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บ
แล้วอย่างที่บอกว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเดียวกัน

มีพิธีไหว้ครูประจำปี
ทั้งของเทคนิคและของเทคโน
เช้าวันนี้มีพิธีไหว้ครูประจำปี
ของวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเศร้า
และวิทยาลัยเทคโนโลยีฉะเชิงเศร้า

ผู้กำกับการสพเมืองฉะเชิงเซาเลย

ทั้งในเครื่องแบบทั้งนอกเครื่องแบบ
ตรึงกำลังด้านหน้าสถาบันการศึกษาทั้งสองแห่ง

โค้งร้านค้าที่ชอบไปมั่วสุมกัน
ป้องกันการก่อเหตุทะเลาะวิวาสนะคะ

ร่วมกันทะเลาวิวาสร่วมกันทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนคนไหนเป็นเยาวชนก็เข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอน

วันนี้ตำรวจที่ฉะเชิงเซาเลยไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลย
ไปเฝ้าเด็กเทคนิคเทคโนกันค่ะ